เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับช่วงนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าเจ้าดังนะครับเปิดมายาวนานกว่าสามสิบปีนะครับผมร้านนี้
เขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยที่สุดของจังหวัดแม่ห้องศรครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ป้าหอมเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังของจังหวัดแม่ห้องศรแห่งนี้

เริ่มต้นนี่มาเปิดร้านก๋วเตี๋ยวได้ยังไง

เพื่อนเขามาจากซาอุเขามีเงินก็หาทำกิจการอะไรดีก็ชวนกันมา

ลุงก็เลยต้องมาทำออกเหล็กทำอะไรของแกไป อ่าแล้วทีนี้ป้าก็ลงมาอยู่ด้วย ครับ
ป้าก็เลยเอ๊ะทำอะไรดีอะ อืม ก็มีลุงยุทธภูมิอะนะ
รู้จักไหมยุทธภูมิแจ้งโพนาคนะที่แกเป็นเจ้าของค่ายมวยด้วยนะครับผม
เรามาขายก๋วยเตี๋ยวกันไป เอามาขายก๋วยเตี๋ยวชวนขายก๋วยเตี๋ยวเออ
ช่วยกันทำคิดสูตรขึ้นมา คิดเองครับ ไปเอาสูตรมาจากคิดเองเลยเหรอ
เองหมดเลยครับเอาเริ่มต้นยังไงตอนแรกขาย
ก็ตอนแรกขายก๋วยเตี๋ยวก็ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อนก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ยังไม่มีครับอืมเนื้อมาขายแล้วเรา
ใช้เวลาคิดค้นสูตรนานไหมกว่าจะได้ ก็ช่วยกันคิดทั้งสามคนก็สัก
สักเดือนนี่แหละ พร้อมขายแล้ว เดือนหนึ่งพร้อมขายแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มเปิดขายก่อนขายวันแรกถ้วยละหกบาท
วันแรกก็ขายได้สามร้อยกว่าบาทเนาะ พอวันที่สองมาขึ้นเป็นพันเลย โอ้
ทันทีเลยขายดีเลยครับอะไรที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเราขายดีตั้งแต่แรก
เอ่อมันจะเป็นเพราะว่าสูตรสูตรของป้าเขาจะใช้น้ำผึ้งกัน
ใช้น้ำผึ้งในการหมักเนื้อเหรอ ครับ เนื้อเนื้อตุ๋นนี่นะ
พอต้มเสร็จแล้วก็เอาสมัครก็มาใส่น้ำผึ้งแล้วก็มาตุ๋น
ทีนี้ก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ขายดีของจังหวัดแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวไปดูว่าในส่วนผสมมีอะไรบ้างนะแม่นะ ไป ครับ
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วครับเรามาดูในส่วนของเนื้อตุ๋น
ผึ้งกันก่อนดีกว่านะฮะ วิธีการทำนี่ทำยังไงแม่ นี่ครับ เอา
เนื้อมาเอาเนื้อเนื้อส่วนไหนเป็นเนื้อสามชั้นเนื้อน่องมั่ง
เอามาตุ๋นก่อนครับใส่เครื่องยาจีนต่างต่างนานาครับ
มีอะไรบ้างยาจีนเครื่องไม้หอมไม้หอมทรงเจียวกะวานกะวาน
ก็ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ตุ๋นให้เรียบร้อยกี่ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ออกมาหั่นหั่นเสร็จแล้ว ต้มหนึ่งชั่วโมง
หมักน้ำผึ้ง ครับ หมักน้ำผึ้ง เคล็ดลับการทำเนื้อตุ๋นน้ำผึ้งของป้าหอมนั้นนะคะ
นอกจากจะใช้เนื้อชั้นเลิศและน้ำผึ้งเดือนห้าอย่างดีแล้ว
สิ่งสำคัญที่จะทำให้เนื้อตุ๋นนุ่มอร่อยมากขึ้นก็อยู่ที่ระยะเวลาในการหมักค่ะ
ที่จะต้องหมักทิ้งไว้อย่างน้อยสามสิบนาทีเพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดซึมเข้าเนื้อได้เต็มที่
และต้องตุ๋นด้วยไฟอ่อนทิ้งไว้ สองถึงสี่ ชั่วโมงโดยประมาณนะคะ
จึงจะได้เนื้อตุ๋นน้ำผึ้งสูตรป้าหอมที่แสนอร่อยอย่างนี้นี่แหละค่ะ
แล้วน้ำซุปแล้วน้ำซุป น้ำซุปมันก็มีไม่มีไม่มาก
มีน้ำตาลมีเกลือมีซอส ครับ แล้วก็ตุ๋นกับกระดูกวัว
ใช้กระดูกวัวเนี่ยตุ๋นกี่ชั่วโมง ต้มไว้ทั้งคืนอีก ก็ต้มไว้ทั้งคืนแหละ ครับ
ลูกชิ้นของเราพิเศษไงลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่สั่งมาจากเชียงใหม่ครับ
สั่งมาเชียงใหม่เจ้าเด็ดเจ้าดังของเขา เจ้าดังเชียงใหม่
เนื้อล้วนมีเอ็นด้วย แล้วก็มีเนื้อเปื่อยเนื้อสด มีเอ็นด้วย
เนื้อสดค่ะ เป็นเนื้อสัน เนื้อสดเราใช้เนื้อส่วนไหน เนื้อสันนะ
มีหมักก่อนไหม ต้องหมักด้วยหมักด้วยอะไร มีครับ มีผงหมัก
ทำให้เนื้อนิ่มหน่อยหนึ่ง อ๋อใช้ผงหมักสำเร็จรูปนะ
ปรุงของเราอีกนิดหน่อย ครับ ปรุงเครื่องนิดหน่อย
มาดูหมูหมูเราใส่หมูส่วนไหนครับ หมูสันคอกับกับซี่โครงค่ะ
วิธีการทำอะอันนี้ทำยังไง ที่การเราก็มาหั่นหั่นเสร็จแล้วก็มาหมักเครื่อง
อันนี้ใส่อะไรบ้างอันนี้ใส่มันมีทรงเจียวมีอะไรเหมือนกัน
แต่ว่าจะไม่ใส่ไอ้ไม้หอมมันจะไม่ใส่มันจะไม่ ไม่ใส่นะ
ไม่ใส่ไม้หอมนะแล้วอันนี้หมักด้วยน้ำผึ้งไหม อันนี้ไม่ค่ะ
อันนี้ไม่ใส่น้ำผึ้งตุ๋นนานไหมหมู หมูนี่สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงใช้งานได้เลยเพราะว่าเนื้อมันจะมันเหนียวกว่ามันเหนียวกว่าต้องตุ๋นนานหน่อยนะ
และนี่ก็คือหมู หมูสดตัวนี้หมักไหมครับ หมูสด หมักครับ
หมักด้วยอะไรเอ่ย หมักเกลือกับซอสเท่านั้นเองแล้วก็ไข่ให้มันนิ่มนะฮะ หมักเกลือซอส
น้ำซุปล่ะน้ำซุปน้ำซุปใส่อะไรบ้าง รากผักชีใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะ รากผักชี
แล้วก็ใส่อะไรอีกมีกระดูกครับกระดูกข้อต่างนะฮะ แล้วก็ก็มีเครื่องปรุง
เครื่องปรุงใส่เข้าไป อะแล้วก็เส้นแล้วก็มีเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่ครับ เส้นใหญ่บะหมี่
วุ้นเส้นเส้นโอเคเรารู้แล้วว่าส่วนผสมในการทำหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวทานสองแบบเลย เส้นเล็กเนื้อ ตุ๋นกับบะหมี่แห้งหมูตุ๋น นะครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวป้าทำให้ครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านก็มีให้เลือกหลากหลายเส้นค่ะ
ซึ่งป้าหอมก็เลือกยี่ห้อที่มีคุณภาพดีที่สุดมาให้คุณลูกค้าได้ทาน
เพราะฉะนั้นเลือกอร่อยได้ทุกเส้นทุกแบบตามใจชอบเลยล่ะจ้ะ

นะครับผมเอาเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลองชิมดูก่อน
เลยอะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นสั่งจากเชียงใหม่ด้วย

นี่ไม่ได้ปรุงนะ ไม่ต้องปรุงเลย
น้ำซุปก็หอมกลมกล่อม มีกลิ่นเครื่องเทศอ่อนอ่อนไม่แปลกใจทำไม
ขายดี เอามาลองหมูกันบ้างบีบมะนาวแล้วหน่อย อืม ค่ะ
มีกลิ่นหอมของอะไรอะ เป็นเป็นเครื่อง
เครื่องเทศเหมือนกันนะคะ เครื่องเทศจะมีพวกกระวานพวกอะไรเนี่ยค่ะ อืม อืม
มีใส่อะไรพิเศษไหมครับนอกจากนี้ อ๋อใส่เห็ดหอมไปด้วย มีเห็ดหอมค่ะ
ค่ะคือตุ๋นเอาเอาหมูเนี่ยไปตุ๋นเห็ดหอมด้วย ค่ะ
ได้ความหอมของเห็ดตัวนี้มาด้วยถึงว่ามีกลิ่นพิเศษไง

บะหมี่ให้บางหนาหน่อย หนานุ่ม
ร้านเจ้าดังอย่างนี้ขายดีมากแน่นอนเลยวันหนึ่งนี่ขายเยอะไหม
ช่วงช่วงนี้นะคะ กับช่วงเมื่อก่อนจะผิดกัน เมื่อก่อนนี้ป้าต้มวันละ สิบห้า กิโล
โอ้เนื้ออย่างเดียวนะครับโอ้ขายหมดทุกวันเลย ขายหมดทุกวัน
เดี๋ยวนี้ทำไมมันน้อยลงอะเดี๋ยวนี้มันน้อยลงคนคนไม่ค่อยทานเนื้อเยอะ
แล้วก็อีกอย่างร้านค้ามันก็ขึ้นเยอะ ร้านค้าขึ้นเยอะด้วยก็มีตัวเลือกเยอะหน่อย
แต่เสียดายนะเนื้อร้านนี้อร่อยจริงจริงอะมาแม่ฮองสอนแล้ว
อยากจะมาร้านคุณป้าแล้วมายังไง ร้านตั้งอยู่ ตรงแม่ฮ่องสอนพลาซ่า
ใกล้ใกล้กับอ่าธนาคารทกศ ครับตรงข้ามก็มีร้าน ครับผม
ร้านไอ้มอเตอร์ไซค์นี่แหละ อ๋อฟังเสียงมอเตอร์ไซค์เอาไว้
บึ้นเอาไว้นี่แหละอยู่แถวนี้แหละ ก็เข้ามาได้เลย
เปิดปิดกี่โมงจ๊ะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ค่ะ เจ็ดโมงเช้า
ปิดสี่โมงครึ่ง ปิดสี่โมงครึ่งมีวันหยุดไหมครับ ไม่มีครับ
เปิดทุกวันเลย เปิดทุกวันจะมีหยุดช่วงหลังสงการ
หลังสงการจะหยุดสักให้พนักงานได้พักผ่อนกันหน่อย สักสิบวัน
สักสิบวันหลังสงการนะครับก็ไม่ต้องมากันช่วงหลังสงการนะ
นั้นก็มากันได้หมดเนอะ อ่าใครที่ชอบกินเนื้อก็แนะนำนะครับ ได้ครับ
ที่ร้านป้าหอมแห่งนี้นะฮะกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำผึ้งเดือนห้า
วันนี้ขอบคุณมากครับป้าหอมครับขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
เฮ้ยพี่ กินอะไรพี่ผมเตรียมของอยู่ หืม
เอ้าก็นึกว่าให้กินสับปะรดเป็นของว่างก่อนลงมือทำอาหาร

เลย พี่ง่ายไป

โปรดทุกอย่างอะ เออได้ เราเริ่มทำเลยดีกว่านะ
ไปดูกันว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนแรกเลยครับเชฟครับทำอะไรก่อนดีครับ

เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องเส้นเนี่ยต้องยกให้ผม
อ่า
ใส่น้ำมันผัดพริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงลงไปนะครับอืมเป็น
อันนี้ก็ต้องผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนเลยนะฮะ
ใช่เสร็จแล้วผมจัดการใส่เนื้อหมูลงไป

ใช่ครับผมผัดไปเลยนะครับ
ให้พริกแกงมันซึมซับเข้าไปในเนื้อหมูเลย
ใช่พอหมูเริ่มสุกไปได้ครึ่งทางนะครับ ครับผม
จัดการใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นลง

นมข้นจืดคาเนชั่นที่สามารถใช้แทนกะทิได้เลยนะครับ
ที่สำคัญเนี่ยสะดวกสบายหาซื้อง่าย
และไม่มีคอเรสเตอรอลด้วยนะครับ
อ่าเยอะเลยครับเยอะเลย

ประมาณหนึ่งถ้วยกว่าๆเลยครับผม

อืมตอนนี้สีสันนี่น่ารับประทานนะฮะ

อะเสร็จแล้วผมจะการใส่สับปะรดล

ครับผมสับปะรดเนี่ยลองไปต้มหน่อยหนึ่งนะครับ
ก็จะได้คลายความเปรี้ยวอมหวานออกมา
เดี๋ยวเรารอให้หมูสุกให้สับปะรดเนี่ยอ่อนตัวลงนิดนึง

ก็จัดการปรุงรสสุดท้ายก็เสร็จแล้ว

ยากเลยเมนูนี้ทำง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ

ปรุงรสนะครับปรุงรสหวานด้วย

น้ำมะขามเปียกคลุกเคล้าผสมผสานให้เข้ากันนะครับผม

สุดท้ายนะครับใส่นี่ครับใบมะกรูดลงไป
อ่า มะกรูดเราก็

เพื่อให้ยางมันออกมากลิ่นของใบมะกรูดจะได้ออกมาด้วย
โอเคปั๊บแค่นี้เองครับผมเสร็จแล้ว

เฮ้ยเชฟกลิ่นเนี่ยนะใช้ได้เลย

อ่าชิมเลยครับผม

โห ขอบคุณมากครับพี่น็อตอะ
จะว่าไปนะครับที่น้ำแกงเข้มข้นแบบนี้ได้นะครับ
เพราะว่าเราได้วัตถุดิบดีๆอย่างนมข้นจืด
กระป๋องเดียวเนี่ยเอาอยู่จริง อร่อยเลยนะ จริงด้วยครับเชฟมากินเลย ช่วงหน้าเตรียมรับความรู้และความอร่อยกับขนมเส้นน้ำหยวก
เมนูเส้นประยุกต์ที่มีเจ้าเดียวในแม่ห้องศร
เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนอดใจรอสักครู่นะคะ